นะคุณวรพรอ่านข่าวคนเดียวได้ไหม
ด้วยได้ไหม ไปด้วยได้ไหม อะไรนะ

ครบหนึ่งเดือนเธอได้เงินเท่าไหร่รู้ไหมฮะ เท่าไหร่

จะไปจริงเหรอ?

ทำงานแบบสุดว้าวนะฮะที่ออสเตรเลียครับ

เจ้าของโพสต์นะครับหรือว่าคุณใบเฟิร์นบอกอีกว่า

เพราะเราได้ปั่นจักรยานไปด้วย
เที่ยวชมเมืองไปด้วยเจอที่ไหนสวยจอดถ่ายรูป

คุณใบเฟิร์นบอกว่าทำงานวันละหกถึงแปดชั่วโมงต่อวัน

ดูหลักฐานว่าได้เงินเยอะเพราะส่งของเยอะนี่เอง

ถ้าบางช่วงไม่ได้ส่งของนะฮะ

ส่วนค่าครองชีพค่าอาหารที่ออสเตรเลีย

ที่ทำให้ได้มาอยู่ที่เมืองนี้ฮะ